นี้เราไปที่สำนักของอาจารย์คนหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่คลิปเขาแชร์กันเหลือเกิน
บอกว่าเป็นร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายมีพิธีครอบครูให้กับลูกศิษย์
ลูกศิษย์แต่ละคนที่มาเนี่ยโอ้โห ของขึ้นต่างนานานะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับคลิปที่เกิดขึ้นนะฮะ
โอ้โห
โตโมตันติสันติกันโตนะโมตันโมกันกันกันกันกันกันกันกันกันกัน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ
อาจารย์นิเทวริตราชาสมิงพราย ซึ่งเป็นร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายคนนี้ครับ
อาจารย์นิ ตรงนี้เป็นสำนักศักยันต์นะ
จะเห็นว่าคนที่มาเนี่ยเขาศักยันต์เต็มเลยนะครับ
มีพิธีครอบครูอะไรเมื่อสักครู่นี้นะครับ

จะกลายร่างเป็นเสือเป็นลิง
เป็นพญานาคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

นี่เกิดจากแรงศรัทธา
แล้วก็เกิดจากตัวตนจริงของลูกศิษย์แต่ละคน
ที่มาให้อาจารย์เนี่ยศักยันต์ให้
ที่ทำพิธีเนี่ยเป็นการอัญเชิญครู
หรือว่าองค์ในตัวของแต่ละคนให้มาประทับร่าง
เป็นวิชาที่ร่ำเรียนมาหลายสิบปี

หรือบางทีอาจารย์ เชิญเทวดา

มันก็เหมือนมีพลังบางอย่างนั่นแหละ
ที่ที่ประจุไปแล้วในตัวเขานั่นแหละ
มันก็จะมีฤทธิ์มีเดชตามนั้นไปนั่นแหละ

ก็ลูกศิษย์บางทีไม่ใช่ลูกศิษย์เนี่ย
มาเจอปุ๊บเขาขึ้นเลยนี่ก็มี
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มีลูกศิษย์ที่เขามาทำพิธีกับอาจารย์วันนี้พอดีนะครับ

บอกว่าคือหลังจากที่อาจารย์ศักยันต์ให้แล้วเนี่ย

อยากจะขอให้ช่วยลักษณะแบบปลดหนี้ปลดสิน

ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยเหมือนมีเทพมาอุ้มรับเอาไว้
แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคน
ก็ผมได้ขายของได้ดีขึ้นแล้วก็มีงานเข้ามาตั้งหลายอย่าง
ปกติก่อนศักดิ์ไม่มีเลย

แล้วก็ไม่กล้าออกจากบ้านเท่าไหร่ก็คือช่วงโควิด
ช่วงบางตอนที่แบบลูกศิษย์ลูกหาเขาของขึ้นเนี่ย
พูดตรงเลยอาจารย์เขาเตรียมไหมครับ

ถ้าว่าเราพูดกันหน้าไฟหน้าฟ้าหน้าดิน

แล้วที่นี่รถลำยางหน้าขวามันแตกระเบิด
มันก็คุมไม่ได้แล้วก็แผลชนเข้าไปทั่วเลย
ไฟลุกแล้วก็เพื่อนผมก็ตายติดที่
ทั้งหมดไปกันสี่คนห้าคนในรถเนอะ รอดมาสอง
พี่ก็บนพี่บอกว่าพี่เป็นลูกเอ่อเป็นหนี้อยู่หมื่นสี่
ลูกขอเงินปลดหนี้หมื่นสี่ได้ไหม
แต่ลูกจะศักดิ์เสือหัวขาดให้
แล้วหลังจากงานไหว้ครูพี่ซื้อหวยถูกหวยหมื่นสี่พอดีเลย
ก็เป๊ะเลยแต่รถมันตกหลุมคันเร่งพี่ค้าง
พี่บังคับรถไม่อยู่

ตัวก็ถลายไปกับถนนอะแต่ตอนที่พี่ล่วงลงอะ
มันมีคนอุ้มพี่เพราะตูบพี่ไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรเลยไง
อ่าคือเราก็ไปถามตัวอาจารย์เขากับลูกศิษย์ที่มานะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ส่วนท่านเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์แล้วเชื่อไม่เชื่อ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะฮะ

นี่ฮะ สำนักของอาจารย์นิเนี่ยร่างทรงปู่เจ้าสมิงพราย